ส่วนตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะคะมีการเรียกตัวอดีตแฟนหนุ่มของน้องเมย์
ที่ถูกฆ่าหมกคอนโดมิเนียมย่านเมืองทองธานี

หลังตำรวจนี่นะเขาไปพบหลักฐานแน่นเลยว่าอดีตคนรักเนี่ยจะเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
แต่ว่าเจ้าตัวเองก็ยังคงให้การปฏิเสธอยู่ว่าไม่ได้ฆ่า
คือเรื่องนี้ครอบครัวของน้องเมย์ก็สงสัยว่าแฟนหนุ่มของน้องเมย์น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายนะฮะ
ก็เลยเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วก็มีการแจ้งหมายจับไปเลยทีเดียวนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีภัยศาลวงศ์วัชรมงคล
ก็ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ก็มีการร่วมสอบปากคำนายเกลียงไกรเพชรคุ้มอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นอดีตแฟนหนุ่มของน้องเมนางสาวปอนัดดาสายถนอมอายุ ยี่สิบ ปีด้วย
หลังเขาตกเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าอดีตแฟนสาว
บุกห้องพักในคอนโดมิเนียมย่านเมืองทอง
นี่แหละค่ะเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังมีการตรวจสอบข้อมูลในเชิงลึกคือตำรวจไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือ
ก็พบว่านายเกลียงไกรมีการวางแผนที่จะฆ่าน้องเมย์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ตำรวจเขาก็เลยนำหลักฐานไปขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับ
แล้วก็ประสานให้นายเกลียงไกรมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ทีนี้เมื่อเดินทางมาให้การเนี่ยนะคะตำรวจเขาก็เลยแสดงหมายจับแล้วก็คุมตัวเอาไว้นั่นเอง
ส่วนเจ้าตัวก็ยังคงปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือฆ่าน้องเมย์อดีตแฟนสาวแต่อย่างใด
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจเขาก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวนายเกลียงไกรส่งห้องขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัวค่ะ
ว่า ศาลอนุมัติ ออกหมายจับแล้วและควบคุมตัวไว้แล้ว ในเบื้องต้นเจ้าตัวก็ยัง ยังไม่รับสารภาพเรารวบรวมพยานหลายๆอย่างที่ทำให้ศาลเชื่อ และและพวกเราก็เชื่อว่า นายเจมส์เป็น ผู้กระทำ พรุ่งนี้นี่ก็จะมีการนำไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดนนทบุรีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในคอนโดมิเนียม
ทำงานเป็นพนักงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วก็ไปพบศพน้องเมย์เนี่ยอยู่ข้างในคอนโด
สภาพศพแบบนี้ค่ะนอนอยู่บนเตียงร่างกายมีรอยช้ำที่คอแขนซ้ายก็มีรอยร่องรอยด้วย
ในวันนั้นเนี่ยผู้ต้องหารายนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่ด้วย
แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าน้องเมย์ฆ่าตัวตาย
แต่ว่าเรื่องนี้ครอบครัวไม่ปักใจเชื่อว่าลูกสาวจะทำแบบนั้น
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาชีวิต
ประจำตัวก็ไม่มีสงสัยว่าจะถูกฆาตกรรมแน่ๆ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็ส่งไลน์ไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนสนิทแล้วก็หัวหน้างานด้วยนะคะ
ว่านายเกลียงไกลมาขอคืนดีก่อนจะพบเป็นศพเนี่ยแหละค่ะ
ไลน์เนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะครับ